ไปดูอีกหนึ่งความดีงามค่ะของไอเดียหนุ่มสตูลคนนี้นะคะที่นำพันหม้อข้าวหม้อแกงเนี่ยมาทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ได้รู้จักพืชพันธุ์ที่หายากรวมถึงทำเป็นขนมได้ด้วยค่ะ
ไปกันที่สวนแห่งนี้เลยค่ะเขารวบรวมพันธุ์พืชที่ชื่อว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิง
นี่รวมเอาไว้หลากหลายมากเลยนะคะ ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นบางคนก็อาจจะเคยเห็นในสารคดี เยอะมาก
แต่เนี่ยค่ะคุณวรวิทย์ควรคล่องเป็นชาวบ้านหมู่ห้าตำบลทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลอายุสามสิบห้าปี
ก็ได้ศึกษาวิธีการเพาะพันธุ์หม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้วก็บอกว่าเนี่ยสนอกสนใจแบบเป็นชีวิตจิตใจเลยอะค่ะ
พอดูแล้วเนี่ยก็อยากจะเผยแพร่เลยเปิดสวนสวนควนคล้องแห่งนี้ขึ้นมานะคะ
โดยนำหม้อข้าวหม้อแกงลิงหลากหลายสายพันธุ์ที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์มาเพาะเอาไว้ให้คนที่สนอกสนใจได้มาเรียนรู้ว่ามีกี่แบบกี่สีแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วย
แล้วต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและนักเรียนมาเยี่ยมชมสวนแห่งนี้เป็นจำนวนมาก
มันตื่นตาตื่นใจไงนะคะได้เห็นว่าข้าวหม้อแกงลิงเวลามันกินอาหารอะ
แล้วก็ที่สำคัญนี่เอามาทำเป็นขนมด้วยเขาเรียกว่าข้าวเหนียวหม้อข้าวหม้อแกงลิง
เอาข้าวเหนียวยัดเข้าไปในตัวหม้อข้าวหม้อแกงอะเนี่ยค่ะแล้วก็เอาไปนึ่งนะออกมาเนี่ยหน้าตาน่ารับประทานเรียกว่าใครไปที่นี่ก็ได้เพลิดเพลินทั้งความรู้ทั้งบรรยากาศแล้วก็ได้ทานอะไรอร่อยๆแปลกๆแบบนี้ด้วย
สามันกินได้จริงเหรอ กินได้จริงดิฉันเคยทาน

ไปกิน คุณพักก่อนวันนี้คุณพักก่อน